สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงเวลาดีแบบนี้เจอหน้าเราสองคนกันอีกแล้วอยู่กับเชอรี่แล้วก็กับพลอยนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่คู่รักต่างวงการกันก่อนเลยดีกว่า
สำหรับเจชนะทิพย์แล้วก็เมพิชชนาธิ์คุณผู้ชมค่ะก่อนหน้านี้อย่างที่รู้กันไปว่าเป็นวันเกิดของสาวเมพิชชนาธิ์
หลายคนแอบสงสัยว่าเฮ้ยหนุ่มเจชนะทิพย์ทำไมไม่มาร่วมเฟรมปาร์ตี้วันเกิดด้วยล่ะจ๊ะ
งอนอะไรกันหรือเปล่าหลายคนเขาสงสัยแบบนี้นะคะ
เมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าเรียกได้เลยว่าเป็นเทศกาลวันเกิดของคนบันเทิงหลายคน
รวมไปถึงนักแสดงสาวเซ็กซี่เมพิชชนาธิ์ที่นอกจากจะจัดเต็มไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อน
ก็ยังตระเวนฉลองเบิร์ตเดย์ของตัวเองกับเพื่อนในกลุ่มไม่เว้นแต่ละวันกันเลยทีเดียวนะคะ
ส่วนหวานใจอย่างหนุ่มเจชนะทิพย์แม้ว่าจะไม่ได้มาร่วมงานฉลองวันเกิดในปีนี้
เขาไม่ได้อยู่ในวันเกิดเพราะว่าเขาเก็บตัวเพราะอีกวันหนึ่งเขามีแข่ง
เขาก็เลยแบบค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกผิด

เขาก็เอาแฟนคลับเราอะ

แล้วก็ให้แฟนคลับเตรียมกับผู้จัดการเรา

แล้วก็โอเคค่ะก็มีเค้กให้
แทนอะไรอย่างนี้ก็โอเคค่ะ

ว่าอันนี้ก็โอเคมากสำหรับเขาแล้วมั้งเขาไม่เคยมีแฟนด้วยเนาะ
แค่เขาแบบเขาพยายามถึงแม้เขาไม่อยู่เมย์ก็ดีใจแล้ว
สำหรับปีนี้มันพิเศษไปมากกว่าเดิมสำหรับเราไหมหรือว่าเรามีพี่เจอยู่
ก็พิเศษกว่าปีอื่นตรงปีนี้มีแฟนแล้วรักแฟนมาก